แต่อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยก็คือ
เราไม่รู้ว่าคนที่เราจะไปเจอ
หรือคนที่เราจะให้ลูกให้หลานไปอยู่ด้วยไปอยู่ใกล้ชิดเนี่ย
มีอาการแบบไหนอะไรยังไงคดีนี้นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นนะ
ตอนนี้เขายังปฏิเสธอยู่เรายังตามอยู่นะครับ
ความคืบหน้าของอดีตเจ้าสำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมในจังหวัดเลยนะฮะ
ที่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับอดีตพระวุฒิวรเชษโถนะฮะ
ตอนนี้ยังตามตัวเจออยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะมีเสียงของเขาให้ฟังว่าตกลงแล้วทำจริงหรือไม่ทำจริง
ตามที่สมเนรเขากล่าวหา
อดีตพระวุฒิเนี่ยถูกพ่อแม่ผู้ปกครองถูกสมเนรกล่าวหาว่า
หลอกให้ลูกหลานเขามาบวชเนร
บอกว่าเด็กคนนี้มีเคราะห์นะเอามาบวชเนรที่สำนักสงฆ์นี่แหละ
เดี๋ยวอัตมาดูแลให้ ใช่ พ่อแม่ก็เชื่อ
เด็กก็มาบวชได้บางคนไม่ทันข้ามวันข้ามคืนเลยเรียกเข้ากุฏิ

บอกว่ามีเคราะห์เดี๋ยวจะสะดอกเคราะห์จะแก้เคราะห์ให้
แล้วก็ไปล่วงละเมิดทางเพศเขา
ไป อมอวัยวะเพศเขา
หรือบังคับให้เขาทำให้ตัวเองอะไรก็มีนะครับ
ทีแรกคนเดียวก่อนตอนนี้พอเด็กรู้ข่าวว่า
มีสมเนรรูปอื่นเขาก็เปิดเผยกันหมด
คนแล้วคนแล้วตอนนี้ใช่ไหมห้าคนแล้วนะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเรายังตามต่อครับ
เราเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลวังยาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
ไปเจอกับสมเนรวัยสิบห้าปี

ที่บอกว่าถูกนายวุฒิบุญชุมแสง
หรือว่าอดีตพระวุฒิวรเชษโถ
อดีตเจ้าสำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยล่วงละเมิดทางเพศ

มาบวชมาจำวัดอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม

วันแรกเลยนะก็ถูกอดีตพระวุฒิ

เต็นต์ที่อยู่บนสาราการประเรียน
โดยอดีตพระวุฒิได้ใช้มือลูบคลำที่วัยวะเพศของเนร

แล้วก็กระทำอนาจารย์ด้วยวิธีอื่นอีก
โดยสั่งห้ามเนรไปบอกใครอย่างเด็ดขาด
หลังจากนั้นอดีตพระวุฒิยังเรียกเนรรูปนี้
ให้ไปทำพิธีเหมือนเดิมเลย
แล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศลักษณะเดิมอีก

ทุกครั้งอดีตพระวุฒิจะกำชับว่า

เนรก็ได้แต่เก็บงำเรื่องเลวร้ายไว้คนเดียว
เพราะว่าที่เขาห้ามบอกเนี่ยเขาขู่ด้วย
ขู่ว่าถ้าไปบอกนะเดี๋ยวจะทำแบบนั้นโดนแบบนี้โดนแบบนั้น
เด็กก็กลัวแล้วเด็กก็เห็นว่า
โอ้โหเป็นถึงเจ้าสำนักสงฆ์
เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมคนนับหน้าถือตานับถือเยอะ

กระทั่งเมื่อยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
พ่อของสามเณรมาหาที่ศูนย์
แล้วก็มารับกลับไปจำพรรษาที่บ้าน
ตอนนั้นเนรก็ยังไม่กล้าบอกใครถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะ

ว่ามีเพื่อนเนรด้วยกันที่บวชด้วยกันเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจบอกความจริงกับพ่อและแม่

ยังมีอดีตสมเนรในหมู่บ้านอีกคนนึง

หลังจากทราบข่าวก็มาเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังเหมือนกัน วันแรกที่ผมไปบวชก็ เขาบอกว่าให้ขึ้นไปนอนกับพระอาจารย์สักสามสี่วันนะเขาก็ให้ ผมให้ไปนอน พอนอนปุ๊บผมหลับตาสักพักเขาก็
ปิดตา แล้วแกก็บอกว่าจะล้างอาถรรพ์ให้ครับ จะล้างอาถรรพ์ให้พอ พอหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็เอามือไปลูบๆคลำๆที่อวัยวะเพศของผมครับ
ก็ตกใจครับงงทำไมทำแบบนี้

แกบอกว่าจะล้างพรมจันทร์ออกให้
ก็ให้ผมนอนนอนลง
แล้วทีนี้จะทำแต่ผมขัดขืนนะไม่ให้ทำ
ผมก็บอกว่าเจ็บทำไม่ได้ครับ

ตอนแรกผมก็คิดว่ามีแต่ผมคนเดียวที่โดน

เมื่อวานมีเพื่อนผมมาบอกว่าก่อนศึกเจอครับ

วัยสิบห้าปีที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
บอกว่าตอนที่ลูกชายไปบวชแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก็ไม่เคยปริปากเล่าอะไรให้ฟังเลยนะ
ไปรับกลับมาจำพรรษาที่บ้านเนรก็ไม่บอกค่ะนะฮะ
มารู้ความจริงเมื่อมีเพื่อนสมเนรคนอื่นเปิดเผย
ลูกชายก็เลยมาบอกนะครับก็เลยตกใจมาก
ไม่คิดว่าการที่ส่งลูกไปบวชเรียนศึกษาพระธรรม
ลูกชายกลับต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้พ่อจะพาลูกชายไปแจ้งความเอาผิดกับอดีตพระวุฒิครับ
ไปอยู่ที่ดีแต่ก็ส่งให้ลูกไปอยู่ที่ลำบาก ผมร้องไห้เมื่อวานผมร้องไห้ได้ยินข่าว ผมร้องไห้ สงสารลูก เรามารู้ได้ไง รู้ผมกลับที่ไร่มา ก็ได้ยิน ครับ
ชาวบ้านเขารู้แต่พอน้องเนรมาถามน้องเนรผมก็เข้าไปถามเมื่อวาน
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบกับอดีตสามเณรอีกคนนึงนะคะ
สามะเนรอายุสิบห้าปีรูปนี้เขาบอกว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
แล้วก็เคยเล่าให้ฟังว่าถูกอดีตพระวุฒิกระทำในลักษณะเดียวกัน
เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แต่อดีตสามเณรคนนี้ปฏิเสธนักข่าวของเรานะคะ
บอกว่าไม่เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก็เลยไปต่อค่ะคุณตินะคะนักข่าวของเราก็ไปต่อที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไปเจอกับอดีตพระวุฒิค่ะยังอยู่นะยังไม่ได้หนีไปไหน
ก็บอกว่าจะสู้คดีนี่นุ่งขาวห่มขาวอยู่นะคะ

ใช่ก็บอกกับตินะคะบอกกับนักข่าวของเราว่า
เด็กที่บวชเนรแล้วมาอยู่ที่ศูนย์
ส่วนมากเป็นเด็กมีปัญหาทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัว
พระในศูนย์ก็จะช่วยเหลือให้เด็กค้นพบสิ่งที่ต้องการ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าสามเณรไปเอาข้อมูลว่าเขาล่วงละเมิดทางเพศมาจากไหน
เขายอมรับแค่ว่าทำพิธีลงนะหน้าทองและสาริกาลิ้นทองให้
ทำพิธีลงนะให้ที่หลัง
ทำพิธีลงนะให้ที่บริเวณอวัยวะเพศค่ะ
ลงนะให้ที่บริเวณอวัยวะเพศ
เนรอายุกันแค่สิบสี่สิบห้านี่เหรอ?
ต้องลงนะหน้าทองที่อวัยวะเพศไปเพื่ออะไร
บอกว่าพระในศูนย์จะช่วยเหลือให้เด็กค้นพบสิ่งที่ต้องการ

ให้ทำพิธีขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเนร
ซึ่งสามเณรที่มาทำพิธีลงนะที่อวัยวะเพศ
ส่วนมากเป็นเด็กที่เคยติดยาเสพติดมาก่อน

อันนี้จะไปกล่าวหาลูกเขาหรือเปล่า

ไม่อย่างนั้นจะทำให้ชีวิตตกต่ำมีเคราะหกรรมมาก
ส่วนที่พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศด้านหลังเนี่ย

ก็ไม่ได้โกรธสามะเนรที่ออกมากล่าวหา

เรื่องของการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอให้พนักงานสอบสวนเรียกตัวไปสอบปากคำ
อดีตพระวุฒิบอกว่าพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ
เขาบอกมีปัญหาคุณไม่ได้มีปัญหาลูกของคุณมีปัญหา
คุณต้องเอาลูกมาสิเขาก็โทรศัพท์บอกลูกมา
มาหาก็บอกเขาว่าเราไม่ไปโรงเรียนสองเดือนแล้ว
เราอ่า ติดสารหรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าจะไม่คุย
ก็ให้พ่อแม่ไปอยู่ข้างนอกก็คุยกันเขาก็รับสารภาพ
บอกว่าเขาทำจริงแล้วก็ไม่ไปโรงเรียนแม่ส่งตังค์ให้เดือนละพันกว่าบาท
ทีนี้ก็เลยถามว่าเขาบอกว่าผมอยากหยุดช่วยผมหน่อย
ผมจะแก้ปัญหาคุณโยมก็เห็นสภาพเด็กแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
ผมก็เลยให้มาอยู่พอมาอยู่เสร็จในวันนั้นก็จะมีพวกรุ่นพี่
พระรุ่นพี่เขาบอกว่าลงของแล้วมันก็จะช่วย
พอเข้ามาเสร็จช่วงนั้นเข้าเข้ามาก็จะพระมันจะมีพระพี่เลี้ยงหนึ่งเนรหนึ่งเด้งหนึ่ง
แล้วเกินมาหนึ่งองค์ก็เคยอยู่วันแรก
ทีนี้เขาบอกว่าอาจารย์ทำยังไงก็ได้ผมได้กลับเข้าไปเรียน
ทำยังไงก็ได้ให้ผมเลิกยาเสพติด
แล้วก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวจะลงให้เหมือนที่ที่เราอยากได้
แต่เราต้องไม่เสพยาไม่ขายยาถ้าเสพยาขายยาให้ตายโหง
แล้วก็มานั่งสมาธิกันดูจิตกันแล้วก็ลงให้
พอลงให้เสร็จตอนเช้าก็มาแซวเฮฮาว่าของคนนั้นขนาดนี้
ทุกครั้งจะต้องบอกกันทุกครั้งนี่คือสิ่งที่ทำ
ส่วนมากเด็กที่เข้ามานะเด็กก็จะรู้จักหนึ่งการที่มาวัด
เด็กก็ต้องการลงสาลิกา ลงสาลิกาที่ลิ้นลงสามกษัตริย์ที่หลัง
แล้วก็เด็กก็จะลงที่นะตรงนี้ถามว่าเรื่องเกี่ยวธรรมะพุทธเจ้าไหม
ไม่ใช่แต่พรามกับพุทธมันจะเหมือนกันแต่เราก็จะใช้ประเภทว่าอ่า
เขาอยากได้ของดีเราก็จะบอกพระว่าวันนี้เด็กคนนั้นจะลงของดี
แล้วก็จะลงให้เพราะการลงให้ของพระมันก็ไม่มีมนต์พิเศษ
ไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ตั้งนโมสามจบอธิษฐานจิตที่เราเกิดมาเป็นคน
ถ้าเป็นข้างบนก็จะให้เด็กหลับตาแล้วก็อยู่กันเต็ม
แล้วก็ให้ อ่าถลกสบงนี่ก็ตั้งนโมสามจบแล้วก็บอกอ่า
เขาเรียกอะไรตั้งนโมสามจบแล้วก็บอกว่าบุญบารมีที่เราเกิดมาเป็นคน
แล้วก็ลงให้ตามจริงไม่มีอะไรก็แค่สแกนแล้วก็เอามือเนี่ยแตะอ่า
ที่ขี้พึ่งแล้วไปแตะจริงจริงมันไม่มีอะไรแต่ว่าคนนั้นจะต้อง
สาบานว่าถ้ากลับไปเสพยาเสพติดหรือไป ขายยาเสพติดต้องตายโหง
แต่สิ่งที่ทำให้ทำแค่นี้แต่ถ้าว่าการที่จะไปช่วยเขาเสร็จ
หรือไปอมนกเขาเขาเป็นไปไม่ได้นี่ขอเอาคอเป็นประกันต่อหน้าพุทธเจ้า
พูดได้เลยเอาคอเป็นประกันต่อหน้าพุทธเจ้าให้พระตายโหงในสามวันเจ็ดวัน
ไม่มีอะที่ว่า พระวัดไหนพระรูปไหนจะมาช่วยเนรให้หลุดพ้นจากเรื่องของการมีปัญหา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการลงหน้าทองลง
สาลิกาลิ้นทองที่อวัยวะเพศ ช่วยให้เด็กหลุดพ้นด้วยการไป
ทำอะไรที่อวัยวเพศเด็กอะไรอย่างนี้ ไม่มี มันไม่มีหรอก
คือความจริงศึกแล้วเนี่ยต้องไปให้พ้นวัดไปเลยนะ ไปอยู่ที่บ้านที่ไหนก็ได้
อยู่ตรงนี้ต่อเนี่ยคือคุณจะอ้างว่าคุณไม่ได้ทำแบบนั้นหรอก
อมนกขงอมนกเขาผมไม่ทำอะไร

มันก็เกินเกินกว่าที่จะทำแล้วในฐานะที่เป็นสงฆ์เป็นพระ
ด้านคดีความนะครับพันตำรวจโทบุญชูมีศรี
รองภูมิกับการสอบสวนสพโคกงาม
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีนะครับบอกว่า
แล้วก็พ่อกับแม่เด็กด้วยนะครับที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
วันนี้ก็เดินทางไปที่อายการจังหวัดเลยนะครับ
เพื่อนำเด็กไปสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ

ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายวุฒิ

ก็คงจะต้องรอสอบเด็กให้ชัดเจนก่อน

บอกว่าต้องสอบปากคำผู้เสียหายให้ครบถ้วน
ถึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาในวุฒิได้